การจัดสรรเป็นสองส่วนนะคะ คือนำมาตรวจให้กับประชาชนที่อาคารจอดรถสปสช อีกส่วนนำไปใช้ตรวจให้กับประชาชนที่สถาบันธัญญารักษ์จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็อยู่ภายใต้ระบบสปสชทั้งสองแห่งนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมตรวจได้แค่ประมาณวันละพันคนแต่ว่าตอนนี้ตรวจได้เพิ่มมากขึ้นเยอะเลย
ในการจัดหารับผิดเทสแล้วก็ส่งมอบไปด้วยกัน

จะส่งให้กับสปสชอีกสี่หมื่นชุด
ทางสปสชวางแผนแบบนี้ค่ะ

เบื้องต้นจะกระจายไปต่างจังหวัดด้วยนะคะ
โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาด้วย
ตอนนี้อยู่ระหว่างหาหน่วยงานที่รับผิดชอบ

ก็จะไปให้ประชาชนได้ตรวจกันแบบทั่วถึงเลยทีเดียวค่ะ
เรากำลังประสานเพื่อจะหาหน่วยไปทำเชิงรุก
ในพื้นที่นะครับซึ่งอาจจะมีทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกำลังประสานกันอยู่นะครับคิดว่าคิด
ว่าพรุ่งนี้คงจะจะรู้แล้วจะกระจายไปที่ไหนบ้าง อันที่หนึ่งเนี่ยเราประสาน
ที่ทางโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาไว้เพราะว่าก็จะมีการทำเชิงรุกที่ต่างจังหวัดนะครับอีกอีกอัน
อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกำลังประสานหาหน่วยไปทำคัดกรองเชิงลุกเนื่องจากตอนนี้

ก็สามารถที่จะช่วยให้พี่น้องประชาชนได้เข้าถึง

คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามเยอะมาก ครับ
ว่าพอตรวจแล้วเนี่ยตรวจด้วยรับผิดเทสเรียบร้อยแล้วเนี่ย

จะช่วยเหลือเขายังไงต่อนะคะ
คือหลังกระบวนการตรวจหาเชื้อ
ถ้ารู้ผลว่าติดเชื้อจะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษา
นำรายชื่อผู้ติดเชื้อเข้าสู่ระบบ
จะส่งตัวไปรักษานะคะ
จากนั้นเนี่ยสปสชเขาติดต่อให้
ติดต่อคลินิกติดต่อสถาบันการแพทย์ใกล้บ้านให้ช่วยดูแล

ก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาแนวทางการปฏิบัติ
เพื่อไม่ให้กลับไปเป็นกลุ่มเสี่ยงอีก
ประชาชนที่มารับการตรวจในวันนี้ก็บอกเลยว่าดีใจมาก
มาตรวจแล้วผลออกมาเป็นลบนะคะ
ใช้เวลาสิบห้านาทีเองนะคะไม่ถึงสามสิบนาทีด้วยซ้ำ
แตกต่างจากที่อื่นนะคะบางทีรอกันเป็นข้ามวัน

ไม่ยุ่งยากค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ที่จะ คอยบอกเราว่าเออตรงไหนตรงไหนหรือว่าเราลงไม่ถูกที่ก็ไม่รู้ แต่ก็เร็วอยู่
แล้วรู้ผลภายในกี่นาที ก็ ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงดีค่ะ ก็รู้ผลแล้ว แล้วขั้น

เขาตรวจยายรู้

ก็ไปตรวจที่อื่นมันมันยนเยอะ
ทีนี้มันที่กว้างดี
ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรภาคเอกชนที่ร่วมกับไทยรัฐกรุ๊ปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะเราจะส่งความช่วยเหลือไปอย่างต่อเนื่องจริงนะคะ